เจอลูกเห็บตกที่จังหวัดเลยเหมือนที่เราคาดการณ์ไว้เลย
นะครับลูกเห็บที่ตกลงมาเขาบอกโอ้โหเม็ดเท่าไข่ไก่
โอ้โ ห นั่น แหละสิมีภาพให้ดูด้วยเดี๋ยวไปดู
เต้นแต่มันอันตรายนะ อันตรายครับ
นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณจังหวัดเลยนะครับ
ที่สนามโรงพยาบาลอำเภอ ที่สนามโรงพยาบาลในอำเภอนะครับ

ก็สร้างความตื่นตกใจให้กับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลคนไข้นะครับ

อันนี้คือหลังจากหยุดแล้ว นะครับ
ตอนตกเนี่ยอย่าไปเก็บนะ ต้อง
นะครับเพราะว่าตกมาเนี่ยนะครับนอกจากจะขาวโพลนแบบนี้แล้ว
ก็ทำให้หลังคารถแตกเสียหายไปคันหนึ่งด้วย
นอกจากนี้เองยังทำให้บ้านเรือนของรัศดร
ก็ได้รับความเสียหายจากลูกเห็บตกลงมาทะลุหลังคา
เพราะดีนะครับไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว

เม็ดใหญ่จริงนะ อันตรายนะเนี่ย ใหญ่มาก นี่เป็นรูแบบนี้เลยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดปราจินบุรีนะครับก็เกิดพายุฤดูร้อนนะครับ

ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนพังเสียหายทั้งหมด สิบแปด หลังนะครับ
ยุ้งฉางเก็บพืชผลทางการเกษตรเสียหายอีกหนึ่งหลัง
ลมพายุเนี่ยนะครับก็ได้หอบเอาหลังคาบ้านเนี่ยนะครับ

นอกจากนี้กระแสลมแรงได้พัดต้นไม้ขนาดใหญ่
พืชผลทางการเกษตรชาวบ้านหักโค้นระเนระนาดได้รับความเสียหายด้วย

หลังจากพายุสงบลงครับชาวบ้านต้องเร่งซ่อมแซมบ้านเรือน
จนสามารถที่จะหลับนอนได้ชั่วคราวไปก่อนนะครับ
ช่วงนี้เนี่ยนะครับเวลาซ่อมแซมโครงสร้างต่างๆที่อยู่อาศัยคงจะต้องเพิ่มความแข็งแกร่ง
ต้านทานแรงลมนะครับ
ช่วงนี้มีโอกาสเกิดพายุแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาหน้าจอเนี่ยบอกว่าเมื่อวานโคราชก็มีฝนตก

ตอนนี้ปากเกร็ดนนทบุรีครึ้มฟ้าครึ้มฝนรายงานสภาพอากาศมาได้นะฮะ
จากบ้านเรือนของประชาชนที่บอกว่าจะต้องดูแลตัวเองแล้ว
ตามป้ายโฆษณาต่าง
เสาไฟฟ้าต่างก็ต้องเป็นหน้าที่ของภาครัฐด้วยนะ
ใช่ครับนอกจากเรื่องของลูกเห็บเนี่ยนะครับ
หนึ่งปรากฏการณ์ที่มาพร้อมกับพายุฝนฟ้าขนองก็คือเรื่องของฟ้าผ่า
วันนี้มาเตือนกันหน่อยเวลาดูยังไงว่าฟ้าจะผ่าโดนเราหรือเปล่า

อย่างแรกเราไปดูการสังเกตฟ้าผ่าก่อน
เวลากลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนองเขาก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้าเนี่ยนะครับ
สิ่งที่เราจะสามารถสังเกตได้จากฟ้าผ่าคือถ้าหากฟ้าผ่าผ่าดิ่งลงมาตรง

กลุ่มฝนฟ้าขนองกำลังเคลื่อนเข้าหาเรา

แสดงว่ากลุ่มเมฆกลุ่มฝนกำลังเคลื่อนเข้าหาเรา
แต่ถ้าหากพาไปในแนวเฉียงเฉียงแนวนอน
พาละหน้าไปกับแผ่นฟ้าแผ่นดิน
แสดงว่ากลุ่มเมฆกลุ่มฝนกำลังออกจากตัวเราไป

แสดงว่าฝนมีโอกาสตกในจุดที่เราอยู่
บางคนยังไม่ทันอะไรเลยหนีก่อนแล้ว

ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าจุดที่เราอยู่เป็นจุดเสี่ยงที่มีโอกาสเกิดฟ้าผ่า
เขาให้ทำแบบนี้นะครับเวลาฟ้าผ่าเนี่ยสิ่งที่จะออกมาก่อนก็คือฟ้าแลบ

ทีนี้เวลาเราเห็นแสงฟ้าผ่าแวบให้นับ๑๓๐ในใจ
ถ้าหาก๑๓๐เราได้ยินเสียงฟ้าผ่าตามมาภายใน๑
แสดงว่าจุดที่เราอยู่เนี่ยมีโอกาสเจอฟ้าผ่า
แต่ถ้าหากนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดก็ไปถึง สามสิบ แล้ว
ฟ้าค่อยผ่าเสียงดังปรึ้งแสดงว่าจุดนั้นปลอดภัย
ต้องนับวิธีนี้ตามแบบทหาร ศูนย์ ศูนย์

จะมาตอนที่ศูนย์ศูนย์ห้านี่แหละ
ทีนี้มีภาพภาพหนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน
ภาพนี้เป็นภาพที่เขาบอกว่าเป็นสัญญาณได้ดีเลยเวลาเตือนเรื่องของฟ้าผ่า
เวลาเราอยู่จุดที่ฟ้าผ่าเนี่ยจะมีการเหนียวนำเรื่องของประจุเกิดขึ้น
จะมีภาพผู้หญิงคนหนึ่งไปดูภาพนี้เห็นไหมครับ
ผมชี้ตั้งแบบ นี้ไม่ได้ เจอผีนะครับ อ๋อ ครับ
เขาอยู่บริเวณจุดที่มีฟ้าผ่า
ปรากฏว่าหลังจากนั้นฟ้าผ่ามาตรงจุดที่ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่พอดีเลย

นึกว่ามีรายงานไหมว่าเธอเป็นยังไงบ้าง

ไปก่อนนะครับนี่ตั้งแบบนี้เลย
ก็เป็นทริคเอาไปทดสอบเลย

หรือว่าใครไปสาบานไว้ช่วงนี้ก็เลี่ยงแล้วกัน
เอาเป็นว่าหลบอยู่ในที่ที่ปลอดภัยดีกว่าอย่าไปทดสอบเลย

นอกจากจะมีโอกาสผ่านในบริเวณที่มีฝนตกแล้ว
ในบริเวณที่ท้องฟ้าแจ่มใสก็มีโอกาสผ่านเช่นเดียวกัน
เป็นฟ้าผ่าจากยอดเมฆลงมา
ฟ้าผ่าแบบจากยอดเมฆลงมาในบริเวณที่มีท้องฟ้าแจ่มใส
จะแรงกว่าแบบที่อยู่ใต้เมฆ

ทีนี้เดี๋ยวไปดูจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีบ้างนะครับ
เมื่อวานนี้ค่อนข้างแม่นนะครับหลายจุดหลายที่ที่ทำนายไป

จนถึงวันอาทิตย์เนี่ยนะครับฝนเป็นยังไงกันบ้าง
นี่อีสานตอนบนนะครับยังมีอยู่ในวันนี้
ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับภาคเหนือตอนล่าง
ในวันศุกร์ตอนสายเนี่ยนะครับ
พบว่ากลุ่มฝนและเลียงแนวยาวตั้งแต่ตอนบนของภาคอีสาน
ไล่ลงมาถึงตอนล่างนะครับภาคตะวันออกมีโอกาสเจอด้วย

ช่วงเย็นก็จะเน้นตอนบนซะส่วนใหญ่ตอนบนเนี่ยหนักหน่อยนะครับ
คำนวณต่อไปครับเป็น วันเสาร์สาย

กรุงเทพมีโอกาสตกนิดหน่อยนะครับภาคตะวันออกภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
วันอาทิตย์ครับตอนเช้านี่เดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะครับ

หลังจากวันเสาร์เป็นต้นไปฝนก็จะน้อยลง
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็ยังมีโอกาสตกอยู่
อีสานสามวันเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์
นี่คุณผู้ชมส่งไลน์มาหนองคายตอนนี้อากาศเย็นสบายนะฮะ ครับ
อยู่บริเวณนางกล่าวก็อย่างที่บอกนะครับว่า
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่อง

แรงลมแล้วก็แรงฝนที่ ตกลงมาอย่างหนักในระยะนี้นะครับ ครับครับ

ใครจะเดินทางท่องเที่ยวสุดสัปดาห์นี้ไปประเทศไหนไปชมกันครับ